ฝั่งอนุรักษ์นิยมและเป็นตัวเต็งครับ

ไปจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจ

ตอนเปิดประตูแล้วก็คนวิ่งกันเข้าไป
เขาชูแคมเปญยกทัพช้างศึก

รวมทุกหัวใจรวมไทยสร้างชาติครับ

อ้าวพระเอกของงานมาแล้วคุณผู้ชมฮะครับ
หนึ่งในแคนดิเดตของพรรครวมไทยสร้างชาติ

กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยนะคุณผู้ชม

ความรักความสามัคคีของทุกคนที่มารวมกัน
ไม่คาดคิดว่าจะมีคนรักมากขนาดนี้

และขณะนี้มอบให้ประเทศชาติหมดแล้ว

ก็เพื่อคนไทย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคน